เกินเจ้าอินทภารำสดเนี่ย
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา มาแล้วค่ะวันนี้มาเก็บอินทผลัมสด
ไม่มีแผงผลไม้แผงไหนไม่มีตอนนี้ขายดีจริง
เพราะว่าแม้ว่าเขาลูกจะเล็กแต่เขามีประโยชน์มากนะคะ
แต่การที่จะออกไปเก็บผลผลิตทางการเกษตรช่วงนี้
แนะนำว่าให้ไปแต่เช้านะจ๊ะเพราะว่าบ่ายฝนจะมาจ้า
แต่ไม่ได้มาทุกพื้นที่นะมาตรวจสอบพร้อมกันค่ะ
ช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมฝนประจำฤดูนะคะ
กำลังปานกลางเขาก็ทำงานตามหน้าที่ของเขา
เพราะนี่คือฤดูฝนนะคะแต่ช่วงนี้แหมมีร่องฝนผ่านเข้ามานิดนึงนะคะ
แต่ทางตอนบนของประเทศนะคะตรงภาคเหนือตอนบนนะคะ
เขาคือพาดผ่านช่วงประเทศเมียนมาแล้วก็ทางภาคเหนือของประเทศไทยนิดหน่อยนะคะ
ก็เลยทำให้ภาคเหนือค่อนข้างมีฝนหรือถ้าจุดไหนไม่มีฝน
ฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันนะคะช่วงเช้าเช้าจะเห็นว่าพื้นที่รับลม
ก็คือฝั่งตะวันตกของประเทศไทยลากยาวตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้นะคะ
ตรงนี้ตรงนี้จะเริ่มมีเมฆฝนมาแล้วแต่อาจจะยังไม่มีความชื้นเพียงพอที่จะกลายเป็นฝน
เพราะฝนจะเกิดขึ้นจริงช่วงบ่ายค่ะแต่ไม่ใช่บ่ายแก่นะ
ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองฝนเริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ
หลังจากนั้นก็จะตกเน้นเหมือนเดิมเลยทางตะวันตกของประเทศลากยาวตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้แบบนี้นะคะ
ตกไปจนถึงช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นอะวันนี้ฝนอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นจุดไหนที่มีฝนคลื่นก็ยังสูงอยู่เลยนะคะ
ทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยตรงนี้คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ วันนี้มีทั้งพื้นที่ที่มีฝนและพื้นที่ที่ไม่มีฝนพื้นที่มีฝนเขาก็อากาศเย็นสบายกันไปนอนหลับแต่พื้นที่ที่ไม่มีฝน
โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะสังเกตว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะ
นั่นแหละค่ะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะคะเอามาดูพายุขนุนกันหน่อย
แหละเคลื่อนเข้ามาใกล้ประเทศญี่ปุ่น
คืออยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะตอนนี้
คาดว่าจะขึ้นฝั่งวันพุธค่ะที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ใครที่มีเที่ยวบินช่วงนี้ไปที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
เช็คตารางการบินให้ดีด้วยค่ะ